เจอกันแล้วยังไงตะโกนท้าทายต่อว่ากัน
ถึงขั้นลงมาจากรถแล้วก็ไล่ยิงใส่กันเลยนะคะ
ยิงใส่กันกลางถนนแบบหลายนัดมากจนเจ็บหนึ่ง
ตายหนึ่งเจ็บสองค่ะ เร็วจัด เขาธรรมดา สี่สอง สามหมดสามครับแล้วเดี๋ยว นี่เดี๋ยวตามไปกัน เอ็กเม โทษกี่คัน ตอนนี้ปิดไฟหรือเปล่า

ขาเซ็กซี่ไม่เกี่ยวนะ

มี มีมีไม่ใช่กระบอกเดียว หนึ่ง สองสามคันนี้นะ

มันจะมีคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สาม
ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือคลิปแรกเนี่ยจะเป็นภาพก่อนเกิดเหตุ
แก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุยิง
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคัน

ขี่ไล่กันมาจากอำเภอไซน้อย
แล้วก็ขึ้นสะพานข้ามถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี

่งหน้าไปวัดละหารก็คือไปที่จุดเกิดเหตุ
นี่นะคะสามคัน

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันไปสามคัน
ถนนบางกรวยไซน้อยแล้วก็ไปเจอกับอีกกลุ่มนึง

ทีนี้วกรถไปฝั่งตรงข้าม
ลงจากรถแล้วชักปืนไล่ยิงเลยนะคะ

เขาก็วิ่งหนีกลุ่มคนเจ็บเขาก็วิ่งหนีค่ะคุณผู้ชม
แก๊งมือยิงก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป

คลิปที่สามจะเป็นภาพหลังจากที่
กลุ่มที่ก่อเหตุยิงเสร็จนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ไปทางถนนบางกรวยไซน้อย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศค่ะ

ตีหนึ่งครึ่งคืนเมื่อวาน
ตำรวจสพบางบัวทองตรวจสอบนะคะ

หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดละหาร
ถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ตีหนึ่งครึ่งก็คือเข้าสู่วันนี้แล้วอะเนาะ

ทีนี้ค่ะปลอกกระสุนปืน
ไม่ทราบขนาดตกอยู่บนถนนสามปลอก
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกหนึ่งสองห้าสีขาวแดง
ทะเบียนขอไข่งองูวแหวนห้าหกสามสมุทรสาคร
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีดำ
ทะเบียนแปดกไก่สศสามสองหกเจ็ดกรุงเทพ

มีรถแท็กซี่ส่วนบุคคลสีส้ม
ทะเบียนททหารหอหีบเก้าสี่หนึ่งศูนย์กรุงเทพ

กระจกหน้าของเขาก็ได้รับความเสียหาย
อย่างที่บอกไปค่ะเจ็บสองตายหนึ่ง
คนเจ็บคือนายสุนัยสุวรรณวารีอายุยี่สิบเจ็ด
เขาเป็นรายเดอร์ถูกยิงเข้าหายปลาร้า
ด้านซ้ายอะนะนัดหนึ่ง
นายมงคลมหิกุลอายุยี่สิบเป็นช่างแอร์
โดนยิงที่แขนด้านขวาสองนัด
ต้นขาซ้ายสองนัดหน้าท้องอีกหนึ่งนัดค่ะ
ผู้เสียชีวิตอายุสิบเจ็ดเองค่ะคุณผู้ชม
นายเวียรพัฒน์สะน้อยเป็นพนักงานปั๊ม
ถูกยิงเขาที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัด

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทอง
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะเพราะว่าอาการหนักที่สุดเลย
ทีนี้จากการสอบสวนนะคะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะกลุ่มของนายสุนัยหรือในออฟ
คนเจ็บอะค่ะขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคันห้าคน
พอไปถึงหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดละหาร
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันแล้วสวนมา
นายสุนัยหรือในออฟเหมือนกับเป็นขาใหญ่ในพื้นที่อะ
ถอดหมวกกันน็อกเลยนะตะโกนถามกลุ่มผู้ก่อเหตุว่า
พวกมึงรู้จักออฟไลน์บางบัวทองป่ะ ตะโกนอย่างนี้เลยเหรอ
ตะโกนถามเขาแบบนี้ รู้จักออฟไลน์บางบัวทองเปล่า
เขาสวนมาถอดหมวกกันน็อกตะโกนถามเขา เท่านั้นแหละคุณผู้ชม อืม
ประโยคนี้ประโยคเดียวอีกฝั่งไม่พูดพร่ำทำเพลงชักปืนยิงใส่เลยค่ะ
ไม่บอกเลยเหรอว่ารู้จักไม่รู้จัก ไม่ตอบค่ะพี่อุ๋ยตอบด้วยกระสุนค่ะ
ยิงเลย ตอบด้วยกระสุนสามกระบอกนะปืนที่ยิงใส่
ก็ยิงใส่กลุ่มนายสุนัยหรือในออฟจนบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตไงคะ
โอ้โหเพื่อนคนเจ็บอายุสิบเก้าในอภิรักษ์พัชรานุเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ครับก็หน้าตาตื่นตกใจยืนรอให้ข้อมูลกับตำรวจอะ
เขาบอกว่าผมกับเพื่อนอีกสองคนออกมาซื้อเบียร์
จะไปนั่งดื่มกันที่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุสังเกตเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมีตั้งสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ห้าคันจอดอยู่ตรงป้ายรถเมล์หน้าโรงเรียน
แล้วก็วนรถจักรยานยนต์ไปหาพวกเขา ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปตลาดบางบัวทองอะค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุกวักมือเรียกก่อนค่ะ กวักมือเรียก อ๋อกวักมือเรียกก่อน
ก็เลยเดินเข้าไปหารุ่นพี่ผมก็คือในออฟอะ
ก็เลยเปิดหมวกกันน็อกถามว่ารู้จักออฟไลน์ไหม
แสดงว่าพูดอย่างนี้จริง พูดแบบนี้จริง
แต่ก่อนจะพูดคืออีกฝั่งหนึ่งกวักมือเรียกก่อน
ก็เลยเดินเข้าไปหาถอดหมวกกันน็อกแล้วพูดประโยคนี้จริง
ครับ แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
อืมไม่ตอบว่ารู้จักหรือไม่รู้จักยิงใส่เลยค่ะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยโดนยิงกันไปเนี่ยตัวนายอภิรักษ์เพื่อนคนเจ็บ
เล่าให้ฟังว่าคือกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ปืนอย่างน้อยคือสามกระบอกนะ
อืม กระหน่ำยิงอย่างน้อยน้อยคือสิบนัดแล้วก็หนีกันไปทางแยกบางพลูนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
จะเรียกว่าเป็นคู่อริแล้วมาเจอกันแล้วยิงใส่กัน
ไม่น่าจะใช่ครับนี่เพื่อนคนเจ็บบอกแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะถามเหมือนกันอีกฝั่งนึงอะยิงเพื่อนผมทำไม
อยากจะตามตัวให้ได้อยากจะตามตัวมันนะครับ
อยากจะรู้ว่ามันยิงทำไมทำไมไม่พูดกันก่อนครับ
ก็รุ่นพี่ผมถามดีเลยแบบไม่ได้มีอะไรเลย
เปิดหมวกกันน็อกให้เห็นหน้าด้วย มันก็ไม่พูดมันก็ยิงเลย
ยิงกี่นัด น่าจะหลายนัดอยู่ครับที่ผมเห็นควักออกมา
ยิงกี่คน โดนยิงสามคนครับ สามคนเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นนะครับ ก็มือสองกระบอก
แล้วผมกับเพื่อนผมคนนี้ก็ลงรถทันก็ไอ้คนที่โดนยิง
จำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดกี่กี่นัดที่ที่แต่ละคนยิงอะ
ที่ผมได้ยินน่าจะเกินสิบนัดครับเพราะมันยิงแบบรัวเลยรัวใส่เลยครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตาม
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะ ครับ
ป้ายรถเมย์หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดละหาร
ก็เนี่ยนะคะมันก็มีร่องรอยอะไรอยู่บ้างแหละ
แต่ก็รถรามันก็วิ่งไปมาตอนกลางวันมันก็จะเนี่ยค่ะ
รถเยอะแบบนี้นะคะอืม
ก็เลยไปคุยกับคนขับแท็กซี่คันที่ถูกยิงได้รับความเสียหาย
บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะนายสมพงศ์อายุหกสิบห้าเป็นคนขับนะคะ
เขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพบางบัวทอง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้ยินวัยรุ่นตะโกนด่ากัน
แล้วเสียงปืนตามมาเลยก็เลยวิ่งจะขับรถออกจากตรงนั้น
เพราะว่ากลัวจะได้รับความเสียหายกลัวจะโดนลูกหลง
แต่พอขึ้นรถปุ๊บเสียงปืนมันแบบรัวมากอะค่ะ
ก็เลยแบบยังไงดีไปหลบก่อนหลบท้ายรถให้เสียงปืนมันสงบก่อน
สุดท้ายกระจกหน้ารถโดนยิงใส่สองนัดตรงคนขับพอดี
ข้างคนขับอีกหนึ่งนัดเขาเลยบอกว่าตอนแรกจะขึ้นรถแล้วขับไปใช่ไหม
แต่เสียงปืนมันรัวดังมาที่ท้ายด้านหลังเลยยังไม่ทันขึ้นรถไปหลบก่อน
ถ้าขึ้นรถจะเกิดอะไรขึ้นพี่อุ๋ยเนี่ยกระสุนมันเข้ากระจกด้านหน้าเกือบจะทะลุไปที่คนขับอะ
กินก๋วยเตี๋ยว ผมก็เดินเดินไปก็ไม่เห็นใครนะพอได้ยินเสียงวัยรุ่นคุยกันผมหันมาเอ้ยวัยรุ่นเต็มข้างข้างข้างรถผมอะอยู่อย่างเงี้ยผมเลยจะกลับมาขับรถหนีผมกลัวเขาทะเลาะกัน
กลัวจะโดนลูกหลงนะ พอหันกลับมา ตรงนี้ ปั้งปั้งปั้งปั้งเสียงปืนก็รัวขึ้นแล้ว เนี่ยดูสิ

กลุ่มผู้ก่อเหตุหนีไปทางถนนรัฐนาธิเบสนะคะ

มุ่งหน้ากลับไปอำเภอไซน้อย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้แล้วแหละว่าแก๊งที่ก่อเหตุคือใคร

ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพยายามฆ่าและข้อหาตามพรบออาวุธปืนด้วยค่ะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตตอนนี้ครอบครัวรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่นครสวรรค์นะคะ อืม อ่าทุกผู้ชมครับ